งั้นไปดูความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้ขนาดใหญ่กันหน่อย
เขาบอกว่าต้นไม้ต้นนี้สามสิบหกคนเนี่ย

นี่ใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่ขนาดนั้นแหละค่ะ
อยู่ที่จังหวัดพยาวเองค่ะคุณผู้ชม
นายสวัสดิ์ปานาผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลบ้านตุ่น

พาผู้สื่อข่าวไปชมต้นเรืองหรือว่าต้นพึ่งอายุกว่าห้าร้อยปี
ซึ่งเป็นที่ทำรังของพึ่งหลวงกว่าสามสิบรัง

ด้านข้างที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่น

เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดพยาว

ใหญ่มากใหญ่กว่าคุณชนะมากนะคะ

จากต้นเรืองจะมีอายุเก่าแก่กว่าห้าร้อยปีแล้วเนี่ยนะ
ยังมีขนาดใหญ่ลำต้นสูงยี่สิบห้าเมตรคุณ
เท่าตึกกี่ชั้นเนี่ยโอ้โหนับกันดูแล้วกันนะ
ความยาวรอบลำต้นเส้นผ่านศูนย์กลาง

หกคนน่ะ โอ้โหแบบนี้ไม่เรียกว่าโอบแล้วต้องยืนล้อมแล้ว

งานนี้ชาวบ้านก็เลยมาช่วยกันโอบล้อมต้นเรือง
เพื่อที่แสดงให้เห็นว่ามันใหญ่โตโออ่าจริงนะจ๊ะ
นอกจากนี้ค่ะนอกจากที่นี่เนี่ย
ยังเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อเรืองที่ชาวบ้านในตำบล

ขอโชคขอลาบเพราะว่ามีสารตั้งอยู่นี่ไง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

จูนไม่เป็นไร เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินอร่อยต่อไปจะได้สติสตังค์กลับกันมานะคะ